พลอยเชอร์มานแซ่บเวอร์เบอร์แปดจริงคุณผู้ชมค่ะ
เขาไปนอนโพสต์ท่าอาบแดดอยู่
เปลือยท่อนบนนะแต่ท่อนล่างเนี่ยใส่อยู่
พลอยก็กันดราม่าแหละบอกเลยบอกว่าทำแบบนี้ที่เมืองไทยไม่ได้นะ

กลับมากะว่าจะแบบเป็นแบบ Let's get tan ซะหน่อยนะเซ็กซี่เซ็กซี่หน่อยแต่ว่านี่แหละคือตอนนี้เนี่ยคุณพลอยเนี่ยกลับมาเมืองไทยแล้วนะคะ
แต่ว่าก็ยังปล่อยภาพสุดเผ็ดอย่างต่อเนื่องค่ะกับช็อตเปลือยหลังอาบแดด

แต่งานนี้อย่างที่บอกไปว่าพลอยบอกแล้วว่า

เพื่อนดาราอย่างคุณเจนนี่นะคะแล้วก็คุณนิโค

มากกว่าแม่ก็คือมัมนี่ต้องให้เป็นมัมแล้ว

ถ้าเป็นเราก็อาจจะเป็นกระดานสอง
เราจะไม่หันหลังเราจะแงนหน้ารับแดด